มาดูเหตุการณ์ที่ยังไม่เปิดไม่เกิดเป็นอุบัติเหตุหรอก
แต่ว่าคนที่เขาไปประสบเหตุตาดีจริง
และสติดีจริงมีหนุ่มสุพรรณนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับเพื่อนเขาไปกันสี่คน
ไปรถจักรยานยนต์สามคัน
ขี่ไปตามถนนในหมู่บ้านมันก็จะมืดแบบนี้แหละ
แต่พอไปถึงจุดหนึ่งเขาสังเกตเห็นว่า
ไฟอะไรมันสะท้อนเข้าไปในตาแว๊บ
คือไฟหน้ารถที่เราขับเนี่ยมันไปตกกระทบกับไอ้เส้น อะไรบางอย่าง

เขาก็เลยสงสัยชะลอรถและหลังจากนั้นก็จอด
แล้วบอกให้เพื่อนที่ตามมาอีกสองคันหยุดดูซิ
พอจอดรถเดินเข้าไปจับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง

ตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
รีบไปเลยค่ะพบชาวบ้านที่ผ่านมา
และพบเห็นก็คือการไปเจอเส้นเอ็น
ตำรวจช่วยกันตัดเส้นเอ็นขนาดใหญ่นะคะ
ซึ่งตรวจสอบดูเบื้องต้นน่าจะใช้ในการก่อสร้าง
ปลายข้างหนึ่งขึงอยู่กับรั้วกำแพงของสนามกีฬา
แล้วก็ดึงพาดผ่านถนนมาอยู่ที่โคนต้นไม้ริมคลองฝั่งตรงกันข้าม
จากการสอบถามเบื้องต้นนายพงศกรยิ้มสะอาดอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเจอคนแรก

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุมากับพวกสี่คนสามคัน
จะไปหาเพื่อนในอีกหมู่บ้านหนึ่ง
พอมาถึงจุดที่เขาเจอเส้นเอ็นเขาบอกว่า
เจอแสงไฟมันตกกระทบไฟหน้ารถ
แล้วก็เป็นประกายเข้าตาเขาแว๊บเขาก็เลยชะลอและบอกเพื่อน
จอดลงมาดูซิเดินเข้าไปใกล้จับดู
อ้าวมันเป็นเอ็นนะคะขึงผ้าถนนอยู่ขึงผ้าถนนอยู่
ความยาวประมาณยี่สิบเมตรเขาก็ช่วยกันตัดออก
แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจค่ะ
เราขี่รถผ่านมาเจอหรือว่าไง เราเจอโดนบาดไหม เจอครับ ไม่โดน
น อืม เราเห็นมันส
ท้อนแสงหรือว่าไง ให้มันสะท้อนแสงครับ ฝั่งนู้นมันเตี้ยกว่าผม

คือคุณพงศกรเนี่ยนะคะบอกว่าก็ไม่ทราบนะคะว่าจุดประสงค์ของคนที่
นำเส้นเอ็นมาขึงต้องการอะไรทำเพื่ออะไร
วัตถุประสงค์เนี่ยประสงค์ต่อทรัพย์หรือไม่พอใจ
ที่ช่วงเวลากลางคืนอาจจะมีเด็กแว้นมาขี่รถ
ส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้หรือเปล่า
อันนี้เนี่ยคือไม่ทราบจริงเอาล่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหากไม่พบเห็นซะก่อนนะคะ
อาจจะมีผู้บริสุทธิ์ที่ขับขี่ผ่านมาบริเวณนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ก็เลยวอนนะคะฝากบอกเจ้าหน้าที่ให้หมั่นคอยออกตรวจตรา
แล้วก็หาคนที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ